สวัสดีครับแปดนาฬิกาสิบนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้สภาพอากาศเมืองไทยเป็นอย่างไร
สถานการณ์เมืองไทยที่ทำให้เกิดฝนตอนนี้
จากการตรวจสอบค่อนข้างที่จะหายหน้าหายตากันไป
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำ

ทางตอนบนของประเทศลาว
ตอนนี้ก็เขยิบขึ้นไปแล้วนะครับที่เห็นเป็นสีฟ้านี้เนี่ยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นรูปลูกศรเป็นลักษณะของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะครับ

ลักษณะนี้เองก็จะทำให้เกิดกลุ่มก้อนเมฆก่อตัวขึ้นค่อนข้างหนาตานิดหนึ่ง
ในวันสองวันนี้ในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะมีกลุ่มก้อนเมฆปกกลุ่มนะครับ
แสงสว่างแสงแดดอาจจะไม่มากนักแล้วก็บางจุดบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นเป็นช่วงเป็นช่วงๆนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนืออาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมครับ
เป็นภาพถ่ายกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเราณขณะนี้
พบว่าตอนนี้เองหลักในพื้นที่เมืองไทยครับ
ถ้าหากเราดูภาพนี้จะสังเกตว่ากลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ

แต่ว่าจากการตรวจสอบตอนนี้เนี่ยนะครับ
พบว่ายังไม่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
แต่ว่ามีอยู่จุดหนึ่งแถวบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดระยองนะครับ

มีฝนกระจายตัวในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
ทั้งสองฝั่งตอนนี้คลื่นก็อ่อนกำลังลงกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
การท่องเที่ยวการทำกิจกรรมกลางทะเลก็จะไม่อันตรายเท่ากับช่วงก่อนหน้านี้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมการเกิดฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
สถานการณ์ฝนไทยมีแนวโน้มเป็นอย่างไร
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งในแต่ละจุดแต่ละภาคต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับ
มาดูภาพรวมวันนี้กันก่อนครับจากการตรวจสอบนะครับ
จะพบว่าส่วนใหญ่ตกในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคเหนือภาคอีสานนะครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับ
กลุ่มเมฆกลุ่มฝนที่เป็นสีเขียวสีแดงเนี่ยนะครับ
คือกลุ่มฝนตกหนักออกจากเมืองไทยของเราไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
มีอยู่จุดเล็กเป็นสีฟ้าเท่านั้นนะครับคือฝนตกกระจายเบา
คำนวณต่อไปนะครับอีกวันหนึ่งครับก็พบว่ากลุ่มฝนนั้นก็หายไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ทีนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต่างในพื้นที่ที่ตอนนี้มีการเกิดน้ำท่วมขังอยู่
อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำจากจีนค่อนข้างเยอะนะครับ
อาจจะส่งผลให้สถานการณ์น้ำมีการทะลักมาล้นตลิ่งในหลายจุดหลายพื้นที่
ใครที่อยู่ริมน้ำอาจจะต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือภาพรวมของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้เดี๋ยวไปติดตามกันต่อนะครับ
สำหรับอุณหภูมิลักษณะอากาศแต่ละจุดทั่วโลกของเราเป็นอย่างไรนะตอนนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป